เหตุการณ์หนึ่งอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น

ไม่รู้เมายาหรือว่าเมาอะไร
แต่ว่าเดินมาพร้อมกับถือมีดพระ
ยาวเลยอะมาข่มขู่ชายแก่
ผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่หน้าร้านขายของชำ
ไปดูพฤติกรรมนี้เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวสักครู่นึงนี่นี่นี่นี่นี่
วงจรปิดนี่ค่ะนาทีเกิดเหตุนะคะ ใช่ค่ะเป็นนาทีเกิดเหตุเลยนะคะ
คลิปนี้ชายคนนี้ค่ะเดินเข้ามาที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง
อยู่ในหมู่บ้านหนองค้านะคะที่ตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ผู้ชายคนนี้ค่ะก่อเหตุนะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดก่อนหน้าร้าน
เดินลงมาแล้วก็ถือมีดพระตรงเข้ามาค่ะหาชายสูงวัยคนนี้
สติไม่ค่อยสมประกอบ นั่งอยู่หน้าร้าน นะคะจากนั้นก็ใช้มีดข่มขู่เอาเงิน
เมื่อชายสูงวัยไม่ยอมให้เงินผู้ก่อเหตุก็เงื้อมีดจะฟัน
ทำให้ชายสูงวัยคนนี้ค่ะหวัดกลัวไงเจอมีดมาขู่ขนาดนี้
ต้องควักเงินให้ไปอะนะคะผู้ก่อเหตุก็นำเงินมานะคะ
นำเงินที่ได้มาเนี่ยเดินเข้าไปในร้านเดี๋ยวดูนะ
ไปเดินไปในร้านไปทำอะไรสุดท้ายเนี่ยไปซื้อเหล้าขาวค่ะ
ซื้อเหล้าขาวออกมาแล้วก็ขี่รถออกไปเลยนะคะ
ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนวันที่ยี่สิบสอง
พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเอาละหลังเกิดเหตุทีมข่าวลงพื้นที่
ไปติดตามนะคะอยู่ที่ร้านค้าเกิดเหตุไปเจอผู้ก่อเหตุพอดิบพอดีเลย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาซื้อน้ำมันเบนซินไปหนึ่งขวด
เพื่อที่จะเติมใส่รถตอนเจอนะมาด้วยท่าทางปกติอะค่ะ
ก่อนที่จะจ่ายเงินแล้วก็ขี่รถออกไปนะคะ อะไปถามคนดูแลร้านค้าร้านนี้หน่อยนะคะ ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นน่ะนางสาวจิตราแข่นจันโสนะคะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าในเคลาในเคลามักมีพฤติกรรมแบบนี้
เวลาเสพยาเสพติดหรือว่าเมาเหล้านะก็จะขี่รถมาเสียงดัง
ก่อกวนคนในหมู่บ้านแล้วก็ชอบซื้อเหล้าโดยไม่จ่ายเงิน
ไม่พอขอเซ็นไว้ก่อน อ่า เซ็นน้ำมันนะคะ
ค่าน้ำมันเบนซินที่มาซื้อล่าสุดเนี่ยก็เซ็นไว้เหมือนกัน
ร้านค้าเนี่ยต้องหักจากเงินปันผลของครอบครัวเนี่ย
เอามาจ่ายสินค้าทั้งหมดนะคะ ก่อนหน้านี้ในเครายังเคยใช้ปืนยาว
ไทยประดิษฐ์ข่มขู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยเคยทำร้ายร่างกายพี่ชายแท้
จนบาดเจ็บสาหัสมาแล้วด้วย แต่ครอบครัวไม่ได้แจ้งความไงคะ อื้อหือ
ก็เลยตอนนั้นเนี่ยหลังเกิดเหตุก็หายหน้าไปพักใหญ่
จนสุดท้ายเนี่ยโผล่มาแล้วก็มาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหนองค้าบอกว่าในคราวไม่ได้ทำงานทำการอะไรนะคะ
ก็จะมีอาการโวยวายชอบหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว
มักจะพกมีดอิโต้มีดปลายแหลมติดตัวเสมอเลยนะ
แบบนี้อันตรายจริงชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็หวาดกลัวกันไปหมด
ล่าสุดวงจรปิดจับภาพได้อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
เพราะว่าเอาไปแจ้งความแล้วอยากให้ตำรวจจับตัวในคราว
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ อืม